มีเหตุชายคุ้มคลั่งนะฮะซึ่งมันก็เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นประจำเลยนะพี่อุ๋ยเนาะ นี่เห็นไหม
แล้วที่มหาสรคามเนี่ยตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะครับ
ผู้ชายคนนี้คลั่งแล้วถือมีดอยู่ในบ้าน อืม
ตำรวจไประงับเหตุก็ต้องไปแย่งมีดนะฮะ
แย่งไปแย่งมาพลาดท่าฮะ ตำรวจถูกฟันเข้าศีรษะ
ถูกฟันเข้าแขนดูมีดสิฮะเจ็บไปสองนาย
พระอุ้ยตายแล้ว ฟันเข้าไปแบบ โอ้โหดูสิ ดูแผลที่เย็บ
เต็มอะ คือมุมหนึ่งก็เห็นใจตำรวจเขานะ ค่ะ
เวลาเจอเหตุลักษณะแบบนี้ ไม่ไประงับเหตุก็ไม่ได้ อืม
ไประงับเหตุก็อันตราย ทำแรงเกินไปบางทีเอาโดนด่าอีก ใช่ เออ
นี่พอละมุนละม่อมนี่มีม่งมีมีดโดนฟันเข้าหัวอย่างนี้ทำไงเนี่ย
โดนทั้งขึ้นทั้งร่องเลยเนี่ย ตำรวจบอกบางทีตำรวจก็มีลูกมีเมียนะ
ทุกผู้ชมครับคนก่อเหตุชื่อจรรโรธนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อต้นอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับมีบ้านพักอยู่ในตำบลเชียงยืน
เชียงยืนจังหวัดมหาสรคาม เขาก็มีลักษณะอาการทางจิตประสาทด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ
วันนั้นในต้นเนี่ยคลั่งนะฮะเนื่องจากขาดยาไม่ได้กินยานะครับ
แล้วระแวงว่าจะมีคนมาฆ่า ยายก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุ
ตำรวจมาสามนายนะฮะมาถึงก็พยายามตะโกนเรียกก่อน
เพื่อให้ต้นเนี่ยตกใจแล้ววางอาวุธอะไรแบบนี้นะฮะ
อ่าทีนี้พอต้นเนี่ยเห็นตำรวจมานะครับคิดว่าตำรวจจะมาทำร้ายอีกนะครับ
หยิบมีดตัดอ้อยวิ่งเข้าหาตำรวจ
ก็เลยมีการต่อสู้ยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้นอ่า
ตำรวจก็พยายามที่จะเหยียบกดมีดเอาไว้นะฮะ ตอนนั้นก็มีดนี่แบบถูกเหยียบแล้วมีดงอเลยนะฮะ
แต่มีจังหวะหนึ่งเนี่ยในต้นเนี่ยไปหยิบมีดขึ้นมาได้
แล้วฟันใส่ศีรษะตำรวจนะครับ ตำรวจอีกนายเข้าไปช่วยก็โดนฟันใส่แขนนะฮะ

มันขาดยา มันบ่เป็นตาอยู่
บัดนี้มันเลยเข้าในห้อง
มันก็เลยเห็นมีดอืม

มันบ่ขาดอันยายก็ย่านเนาะ
ยายเลยว่ายศโทรเอาตำรวจเพิ่นมา
เอาตัว เอามีดออกจากบักต้นแน่ยายหวาจั่งซี่ อืม
เพิ่นก็เลยห้องมาตำรวจนั่น
ต้นต้นบักแห้งๆนะจ้ะ อืม
มันก็เลยตื่นมันย่านเพิ่นมาขามันก็เลยลุกขึ้น
เพิ่นก็เลยเต้นใส่มัน เป็นจังสั้นดิ
นี่คุณยายของผู้ก่อเหตุนะฮะยายของต้นนะครับ
คุณยายจอมศรีอายุเจ็ดสิบหกปี ยายบอกเลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
เพราะว่าแม่เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพ ปัจจุบันหลานอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะ
ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยหลานไปติดยาเสพติด
แล้วก็มีอาการทางจิตประสาท พาไปรักษาโรงพยาบาลนะครับ
พอกลับมาอยู่บ้านไปดมกาวอีกเอาติดกาวอีกนะฮะ
แต่ปกติเนี่ยหลานชายไม่ค่อยอลวาดนะยายบอกนะฮะ
ไม่เคยทำร้ายไม่เคยทำอะไรใครตำรวจเองก็แวะเวียนมาดูบ่อย
ส่วนการก่อเหตุในครั้งนี้คาดว่าหลานเนี่ยคงจะขาดยา
ไม่ยอมกินยาอาการเลยกำเริบ ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
บอกในต้นเนี่ยเอะอะโวยวายเป็นประจำ จนไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้าไปยุ่งกับที่บ้านในต้น
เมื่อก่อนอารวาสอยู่ในบ้านตัวเองแต่ระยะหลังเนี่ยถือมีดออกมาอารวาสนอกบ้านก็มี
แต่ยายบอกหลานไม่ค่อยอารวาส แต่ชาวบ้านบอกโอ้โห
ถือมีดออกมานอกบ้านประจำวันเกิดเหตุพอรู้ว่าในต้นคลั่ง
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะฮะ ได้ยินเสียงมีดได้ยินเสียงตีมงตีไม้เนี่ย
ดังออกมาจากในบ้านจนตำรวจมาระงับเหตุแล้วก็ถูกฟันบาดเจ็บไปสองนาย
กันมันก็บ่มีอาวุธคือเที่ยวนี้นะครับก็บ่รุนแรงคือเที่ยวนี้ เที่ยวนี้
มันรุนแรงมันมีอาวุธในมือ แต่ก่อนก็คือตีกันก็คือธรรมดา แต่ธรรมดาก็
พันตำรวจโทประยูนสายสุดพนักงานสอบสวนสพเชียงยืน
บอกว่าวันเกิดเหตุนะครับตำรวจสามนายเนี่ยไประงับเหตุ
ก็ถืออุปกรณ์ไม้งามเข้าไประงับเหตุที่บ้านในต้น คือในต้นเนี่ย
คือที่บ้านเนี่ยเขาเรียกไประงับเหตุบ่อย
ทุกครั้งเนี่ยเวลาไปถึงบ้านเรียกชื่อต้นต้นอย่างนี้
ต้นจะออกมาด้วยอาการสงบสงบดี
คือไประงับเหตุบ่อยจนคุ้นนะฮะ
วันนั้นเนี่ยหนึ่งมิถุนายนช่วงไปถึงเนี่ยเป็นช่วงใกล้ค่ำแล้ว
ไม่ทันเห็นว่าในต้นเนี่ย มีลักษณะอาการคลุ้มคลั่งแบบไหนอย่างไร
เพราะว่าไปนั่งอยู่มุมหลังบ้านพอเรียกชื่อต้นนั่นแหละ
ในต้นนี่วิ่งพลวดออกมานี่ฮะพร้อมกับถือมีดนี่ฮะ
มีดตัดอ้อยอย่างนี้เนี่ย ถือแบบซ่อนอยู่ด้านหลัง
วิ่งพุ่งเข้ามาหาตำรวจตำรวจก็เอาไม้งามเนี่ยมากันเอาไว้
แต่ไม้งามเนี่ยมันอยู่ต่ำนะฮะทำให้มีดเนี่ย
ฟันเข้ามาโดนแขนขวาของตำรวจเนี่ยเย็บไปเก้าเข็ม
ของคนที่โดนแขนนะฮะจังหวะนั้นตำรวจอีกนายหนึ่ง
เข้าไปช่วยนะครับในต้นเหวี่ยงมีดมาเนี่ยโดนเข้าศีรษะนี่ฮะ
โอ้โหเย็บไปสิบแปดเข็ม ดูฮะ อู้ตาย
ร้อยตำรวจโทชูวิทย์นะครับโดนเข้าแขนนะครับ
ร้อยโทพงเสถียรเนี่ยโดนเข้าศีรษะ โหเกิดโดนเข้าเต็มเต็ม ค่ะ
ยุ่งเลยนะที่ศีรษะนี่เห็นไหมฮะอ่าสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจก็ช่วยกันชาวบ้านแถวนั้นก็มาช่วยกันล็อกตัวในต้น
แล้วก็สามารถคุมตัวไว้ได้จากการสอบสวน
ในต้น พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับเลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงยืน
โรงพยาบาลก็ฉีดยาระงับประสาทให้ แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวช
จังหวัดขอนแก่น อ่าส่วนเรื่องของการแจ้งข้อหาดำเนินคดีเนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนแล้วคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธ เดี๋ยวรักษาอาการทางจิตประสาทอะไรเรียบร้อยเนี่ย ค่ะ
ออกมาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอน